ต่อกันที่ฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะคุณพลอยเชอร์มานค่ะ
ละครใหม่กำลังจะลงจอกำลังจะออนแอร์นะคะ
ก็เลยขออัปเดตกันหน่อยละกันสำหรับคุณมัมพลอยคนนี้นะคะ
แล้วก็เรื่องการทำงานนะถ่ายละครแบบปลอดโควิด สิบเก้า
ส่วนเรื่องหัวใจกับแฟนหนุ่มลูกครึ่งอังกฤษไต้หวัน

เพราะว่าไม่ได้เจอกันตั้งแต่โควิดระบาดนั่นแหละ
เดี๋ยวรอน่านฟ้าเปิดนะคงบินมาเจอกันแน่นอน
ที่สำคัญบอกเลยว่ายืนยันยังรักกันดีไม่เลิกค่ะ

ตอนนี้ก็ละครโควิดทำอะไรได้ล่ะคะตอนนี้
ปิดอย่างนี้เนอะ มากินเกมด้วย ค่ะ อินเกม

ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยจริงเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
ต้องรอต้องรอวัคซีนนะคะต้องรอวัคซีนมาค่ะ

เนอะไม่น่าเชื่อว่าอายุจะขนาดนี้แล้วฉ่ำมากแม่
สวยมากนะคะส่วนภาพเซ็กซี่ที่คุณพลอยนะครับ
โพสต์ใส่บิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นสวยสะพั่งระหว่างทริปท่องสมุย
เจ้าตัวบอกแบบนี้ทริปนี้เนี่ยก็เออก็ฉันก็ไปคนเดียวนั่นแหละ
นัดเจอกับแก๊งเพื่อนที่นู่นค่ะเพื่อพักผ่อนแบบยาว
ส่วนที่คนมองว่าแหมโป๊ไปหรือเปล่าพลอยแหมนะ
คุณพลอยบอกว่าตอบแบบมั่นด้วยนะว่าเที่ยวทะเลค่ะ
ไม่ใส่คอเต่านะคะคุณ
เออก็ถูกแล้วค่ะเที่ยวทะเลต้องใส่บิกินี่จ้ะ
ก็ไปพักที่สมุยพอดีมีเพื่อนอยู่ที่ที่เขาเป็นคนสมุยอยู่ที่นั่น
พลอยก็บินเดี่ยวไปเลย
ไปทะเลนั่งพับเพียบไม่ได้จริงๆอะค่ะ
ใส่เสื้อคอเต่าก็ไม่ได้มันร้อนไป
ใส่ชุดว่ายน้ำอะนะตามเรื่องตามราว
ขี้เหอะไงแหมออกกำลังกายเยอะขี้เหอะอวดนิดนึงอวดนิด

ไม่กล้าว่าค่ะชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติ
สงสัยสาวจ๋าเราต้องเร่งออกกำลังกาย

เขาอยากจะอวดสรีระเพราะว่าความมั่นใจของเขาเองนะคะ